แค่เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรแปลกๆสวยๆก็มีมาฝากกัน

ไปดูดอกไม้ชนิดหนึ่งคุณผู้ชมมันดอกใหญ่มาก
นี่โอ้โหยิ่งใหญ่มากมันเป็นดอกจริงเหรอคะคุณ
เป็นดอกจริงเลยค่ะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ก็เลยเดินบุกป่าไปดูให้เห็นจริงเลยนะ
ตอนนี้ค่ะอุทยานแห่งชาติเขาศกเขาเปิดพื้นที่บริเวณบ้านบางปลูก
จังหวัดสุราธานีเขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยว
ไปชมดอกบัวผุดค่ะ
ตอนนี้ดอกบัวผุดเนี่ยก็กำลังผุด

ที่สำคัญคือ๑ปีมันมีแค่ครั้งเดียว
แล้วก็เป็นดอกไม้ยักษ์ประจำถิ่นป่าภาคใต้ของไทยอีกด้วย

ดอกใหญ่จริงนะคะแล้วก็ มีกลิ่นหอมด้วยนะ

โอ้นี่ใหญ่มาก
เป็นช่วงที่เบ่งบานในช่วงเทศกาลชมดอกบัวผุดบาน
ที่เขาศกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
เป็นโอกาสดีนะคะที่ประชาชนจะได้เข้ามาเดินศึกษาธรรมชาติ
บนเส้นทางที่เจ้าหน้าที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร
เอาเดินเข้ามาแล้วก็จะเจอดอกบัวผุดกำลังบานอย่างสวยงาม
ไม่แค่นั้นเจ้าที่เองก็จะให้ความรู้
คอยให้คำแนะนำการเข้าชมที่ถูกวิธีด้วย
เพื่อไม่ให้ทำลายทรัพยากรป่าไม้นะคะ
ดอกบัวผุดที่เห็นอยู่นี้นะคะมีเส้นผ่านศูนย์กลางหกสิบเซนติเมตร
ครับ หกสิบเซนอะ สอง

โอ้โหเท่าแขนเลยนะ โอ้ใหญ่จริงค่ะ
มันก็มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะคะ
แค่ไหนไปฟังพนักงานที่เขาไปชมดอกไม้กันเลยค่ะ
สวยครับ ไม่ผิดหวัง
แต่คนที่ยังไม่เคยเข้ามาผมว่าน่าเข้ามาดูนะครับ

มันสวยกว่าในในรูปในรูปถ่ายที่เราดูกันอีก
ผมว่าถ้าไม่ดูผมว่าน่าจะผิดหวังนะครับ
โอ้โหนี่คุณพี่เขาไปที่นั่นนี่อยู่ตั้งแต่ยันเที่ยงยันตอนกลางค่ำกลางคืน
อยู่จนถึงอีกวันนึงหลงป่าไง

ใครอยากไปชมดอกบัวผุดบันที่เขาศกก็ไปได้นะคะ
วันนี้เขาเปิดไปวันแรกจัดต่อเนื่องถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ที่อุทยานแห่งชาติเขาศกบ้านบางปลูกซอยถ้ำพึ่งหมู่หกตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ชมแล้วก็อย่าลืมเล่าสู่กันฟังเราด้วย

นี่แหละโอ้โหดูแล้วก็สวยงามเป็นอะไรที่มันแปลกนะ

เขาเรียกว่าเป็นแบบอันซีนในประเทศไทยเหมือนกันนะ

นานทีเราจะได้เห็นในช่วงฤดูแบบนี้เท่านั้นเองนะคะ